ธนพรสมศรีผู้อำนวยการสโมสรกล่าวว่า
บอร์ดบริหารยังไว้ใจคัมเบะซูกาโอกุญสือชาวญี่ปุ่น
ไม่มีการขีดเส้นตายใดทั้งสิ้นนะครับ
แม้ว่าตอนนี้จะมีเพียง เก้า คะแนนห่างจากโซนปลอดภัยถึง สิบเอ็ด แต้มก็ตาม
โดยคัมเบะคุมทีมได้ สี่ นัดเสมอ สอง นัด และแพ้ สอง นัด
ที่ยิงไปถึงเจ็ดประตูให้กับเชียงรายยูเนเต็ดในซีซั่นนี้
ยังมั่นใจว่าสตาร์ฟโค้ชที่รู้สไตล์การเล่นเป็นอย่างดีจะหาแผนรับมือได้นะครับ
ด้านชิตตะวันชินอนุวัฒน์ผู้อำนวยการสโมสรเชียงรายกล่าวว่า
เกมระหว่างอุบล ยู เอ็ม ที ยูไนเต็ด กับเชียงรายยูไนเต็ดจะแข่งกันในช่วงค่ำวันนี้นะครับเวลา ยี่สิบ นาฬิกา
ส่วนฟุตบอลอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติจีนที่ราชมังคลากีฬาสถานวันเสาร์ที่ สอง มิถุนายนนี้
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกา เกมคิกออฟเวลา สิบแปด นาฬิกา สามสิบ นาทีครับ